ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดที่มหาสารคาม
เขาบอกชามใหญ่เบิ้มวัตถุดิบสดใหม่เครื่องแน่น

คามนะคะ คุณนิชาการสมบัตราอายุ ห้าสิบสี่ ปีเจ้าของร้านบอกว่าอดีตเนี่ยนะทำงานอยู่ในบริษัทที่กรุงเทพสุดท้ายเนี่ยบริษัทประสบปัญหา เลิกจ้างพนักงาน ก็กลับบ้านเกิดที่มหาสารคามนะจ๊ะ ต่อมาน้องสาวก็ชวนไปทานก๋วยเตี๋ยว เรือตามจังหวัดต่างๆเออรู้สึกติครับค่ะ เออ เออ ทำไม นะหมู ดใจชอบ อยากเปิดร้านทำก๋วยเตี๋ยวเรือขายในหมู่บ้านบ้าง ค่ะ
เป็นที่นิยมของคนในหมู่บ้านเอาแวะเวียนมาชิมกันโอ้โหคุณดูช้ำแล้วมันต้องใหญ่อย่างนี้เลยหรอจ๊ะนี่เหมือนการมังเลยนะครับคุณอีกนิดเดียวเท่ากับหม้อลวกแล้วอะค่ะเท็จรับความอร่อยคือเขาจะใช้เครื่องเทศวัตถุดิบจำพวกเนื้อสัตว์และผักที่สดสะอาดคั่วพริกและเจียวกระเทียมเองน้ำมัน
เลยใครชอบแบบไหนเลือกได้แบบสบายใจ
ทางร้านเริ่มต้นขายด้วยถ้วยละ สี่สิบถึงหกสิบ บาทแบบธรรมดา
ก็มีคุณยังไม่ต้องสั่งชามใหญ่ก็ได้
เขามีให้เลือกทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเกาเหลาเส้นต่างนะคะ

คุณอยากวัดกระเพาะยังไงคุณสั่งจัมโบ้เลย
มโบชามเมื่อกี้ที่เราเห็นชามละร้อยเดียว
นะโอ้โหถูกนะ
เดียวแต่ได้ชามจัมโบใหญ่ยักษ์
ใช่ชามจัมโบ้หนึ่งร้อยบาทนะซึ่งชามขนาดใหญ่เนี่ยเขาบอกวัดใจ
ถ้าหากรับประทานแบบปกติต้องใช้คนสามคน
แต่ถ้าเป็นคนกินจุเนี่ยใส่เดี่ยวคนเดียวก็ได้ค่ะ
มาดีครับ ก็มาดีก็มาดีมหาสารคามนะครับ
ร้านเปิดทุกวันสิบโมงถึงบ่ายสามนะคะ
หรือจนกว่าวัตถุดิบจะหมดก๋วยเตี๋ยวเรือ
ร้านนี้น่าจะไปกินนะจะได้อร่อยและมีความสุข